สองมือนี้น้อมประนตด้วยใจภักดิ์ ทรงงานหนักไปทั่วแคว้นแดนสยาม
พระเมตตาเอ่อล้นฟ้าทุกเขตคาม ฤทัยงามอร่ามยิ่งมิ่งขวัญไทย
เมื่อ สิบสอง สิงหามาบรรจบ ขอน้อมนบถวายพระพรแด่องค์ท่าน
เหล่าทวยราษฎร์แซ่ซ้องก้องกังวาน ตลอดกาลขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า
คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ และ บริษัท ซันเดย์เทเลวิชั่น จำกัด
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ทีวีช่อง สามสิบสอง แบบนี้นะครับ ทุกวัน

อาหารเสร็จกำลังจะย่อยก็เปิดดูรายการของเราเลยเพราะว่าราย

ไม่เคยนอกจากวางไว้แล้วมันอ้าไว้แล้วมือไปเท้า
เออนะเพราะมันหนีบเร็วเหลือเกินอะกระเป๋ารถเมย์อะ อะคุณอ้ำสวัสดีว่าวันนี้มาสวยจังเลยกางเกงแดง นะคะ ใช่ ค่ะ
ก็เป็นสาวที่อยู่ในชุดรัดรูปตลอดเวลา
เซ็กซี่ค่ะเป็นคนเซ็กซี่คนเปรี้ยว เปรี้ยวค่ะเปรี้ยว อะไรนะคะ
นี่พูดถึงการแต่งตัวหรือกลิ่นตัวเราที่ว่า
ไหนลองยืนให้น้องดูคุณพี่อ้ำหน่อยว่าเปรี้ยวเปรี้ยว ไม่ค่อยอยากจะโชว์เท่าไหร่
แต่เขาหุ่นดีนะ หันหลังหันหลังให้น้องดูหันหลังหันหลัง
เสียหุ่นเสียเป็นคนแน่นมีหนุ่มมาจีบบ้างไหมครับ
มีไหมหรือเปล่าสวยอย่างนี้จะเหลือเหรอ

เขาไหมพี่ถุยอยากจีบเขาไหมลุงถุย
ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ด หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ขณะนั้น พี่อ้ามไม่ต้องแจกเบอร์โทรหรอกลุงถุยแกใช้นกพิราบ

เนี่ยคุณอ้ำเนี่ยเป็นคนเป็นคนที่เรียกว่า
รั่วไง เดี๋ยวก่อนค่ะพี่เป๊ก
เขียว คล้ายๆคล้ายๆคุณอ้อยใจแดนอีสานด้วย อ่าหลายคน
กันนี่คือรวมสิ่งไม่ดีของพวกเขา

นะคะแต่ว่าเมื่อครั้งที่แล้ว
ขึ้นมากรุบไปแล้วหนึ่งเพลงบนเวที

หนุ่มน้อยครอบครัวนี่ก็แบบคุณพ่อเสียชีวิตไปแล้ว

ทำให้คุณแม่เนี่ยรับไม่ได้

คล้ายเป็นโรคซึมเศร้าไม่ออกไปไหนไม่ทำอะไร
คุณลูกก็เลยต้องออกมาร้องเพลง

ตัวน้อยน่ารักน่าเอ็นดูกรุบ

เขายังเป็นลูกทุ่งหมอลำด้วย
นะเป็นคุณหมอเป็นคุณหมอด้วย
ถ้าพร้อมแล้วค่ะพบกับหนุ่มหล่อน่ารักตัวเล็กค่ะ

ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

มาเมื่อครั้งที่แล้วยังโตไม่เป็นหนุ่ม
ครั้งนี้โตเป็นหนุ่มดูสิขนขึ้นเลยคุณปายด้วยนะ อ๋อเหรอ นี่หางนกยูง

ร้องเพลงของเราไปแล้วหนึ่งเพลงคุณป่า

ถือว่าเป็นกำไรชีวิตอย่างยิ่งนะครับ

เพราะว่าร้องเพลงแรกเสร็จสับสดับเรียบร้อย
วันนี้พกความมั่นใจมาเต็มที่ เต็มที่ เต็มที่ครับ

มาเริ่มกันเลยนะครับที่เพลงที่สองนะครับ

อินโทรเพลงที่สอง มาเลยครับ

ลักษณะจะเป็นเพลงหวานซึ้งตรึงใจ

โหสักพักเอาขาลงไปน้ำท่วม

ต้องมาถามเพื่อนเขาทางด้านล่าง

เพลงนี้ว่าไงครับรู้จักไหมครับ

แต่ก่อนร้องเพลงสัญญาหน้าไฟ

คิดว่าคุณต้าเขาจะร้องได้ไหมครับ ร้องได้ครับ
ร้องได้ เข้าทางเขาอยู่แล้วครับ สบายไหมฮะ แล้วอ้ำนะครับรู้จักไหมครับ ก็
นะคะว่า น่าจะร้องได้นะคะเพลงนี้ก็ดังพอสมควรนะคะแล้วก็ อ้ำคิดว่านะคะ น่าจะทำได้อะค่ะแต่ถ้าจะให้ดีตัวช่วยหน่อยไหมคะ
ก่อนจะถามคุณต้าแต่ว่าถามคุณอ้ำหน่อย

ชอบด้วยค่ะแต่ว่าอาจจะมีบางคำที่เราฟังแล้วอาจจะอ่านการออกเสียงอะไรพวกนี้ค่ะ ก็ลองลองดู ค่ะ สุดท้าย

น้อง พี่ถุยครับสำหรับน้องต้านะที่เคย
เป็นกระเป๋ารถเมย์เนี่ย เออพี่ตั้มไม่ได้เป็นกระเป๋ารถเมย์ค่ะ อย่าเอาเรื่องไปรวมกันอันนี้เขาเป็นหมอลำซิ่ง ไม่พอ
คิดว่าน้องต้าร้องได้
แต่ผมเองก็คิดเป็นคนใจแข็งก็
คิดว่าน้องต้าเขาคงไม่ใช้ตัวช่วยหรอก
มาถามเขาเลยดีกว่าครับคุณต้าครับ

ก็เป็นเพลงที่ที่คุ้นอยู่นะครับ
เพราะว่าเมื่อก่อนก็ชอบร้องเพลงนี้อยู่

เพลงที่สองมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
น้องต้าตกลงว่า
จะเล่นหรือจะหยุดครับ

ตอนนี้ตกลงใจนะฮะว่าจะเล่นต่อแล้ว

ปัญหาใหญ่ของน้องต้าเพราะว่า

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ ไม่ใช้ครับ

ตอนนี้เลือกที่จะเล่นต่อก็คือ

ถ้าร้องได้รับหนึ่งหมื่นบาท
แต่ถ้าร้องผิดแม้แต่คำเดียว

เพราะฉะนั้นเพลงนี้ต้องตั้งใจให้ดี
เพื่อก้าวสู่เพลงต่อไปนะคะ

เอาใจช่วยนะครับถ้าพร้อมแล้วมาเลยครับเพลงที่สองนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ
ย้อนเห็น
ว่าอายบ่ปากสิ

หัวใจ หรือเป็นของตายในสายตาน้อง
คบไว้เป็นไม้กันหมา สันบ่น้องลาหรือตัวสำรอง
แห่งรู้ตนสาเจ้าของ ยามได้แอบมอง น้องกับเขา ชิดไกล
ทุกครั้งที่มีน้ำตา อ้ายก็เฝ้ามาปลอบโยนบ่ห่าง
คราบน้ำตาเริ่มจาง ถิ่มอ้ายตกสร้างเจ้าสร้างเหตุใด
ความดีอ้ายมีบ่พอ หรือว่าความหล่อยังบ่โดนใจ
ผู้บ่าวบ้านบ้านจังอาย มีสิทธิ์เป็นใดแค่มาใต้ตลา
อยากถามดังดังเจ้าเอาอีหยังน้อเฮ็ดหัวใจ
ก้อนเนื้อที่อกข้างซ้าย มีเอาไว้หน้าที่หยัง
เฮ็ดดีกับเจ้าแปรตาย ไม่มีความหมายอะไรสักอย่าง
เศษหักหักหักพังพัง ชาตินี้อายยังเคีย บ่เจอ
ญ้อนเห็นว่าอ้ายบ่ปาก สิผิดตีจากยามใดก็ได้
อ้ายสิขอลาไกล และอวยพรให้เจ้าโชคดีเด้
ยานไปถึกใจของเนา หลงหากผัวเขาระวังนะเธอ
ผู้ชายโง่โง่เซ่อเซ่อยังห่วงเสมอ
ย้านเจ้าเสียเส้น ลีลาออดอ้อนแฟนเพลง
เกินนะครับน้ำเสียงก็ดี ลีลาก็นิ่ง โดน ใจ นะฮะ โอ้โหโดนใจนะ คะ โดน ใจในห้องส่งด้วยแล้วก็คิดว่าจะโดนใจทางบ้านด้วย ใช่ครับไม่มีท่อนไหนที่เรากังวลนะร้องไปมีไหม มีไหมมีเอ๊ะไหมเอ๊ะ ค่ะก็คิดคิดว่าไม่น่าจะมีครับคุณหนุ่ยครับมีช่วงช่วงไหนไหมพี่น่ากลัวสำหรับคุณต้า
เป็นเรื่องภาษาผมไม่ค่อยเข้าใจไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ผม
ฟังฟังดูน้องเขาผ่านฉลุยแน่นอนครับ ฟังฟังลื่นหูครับ ภาษาไม่รู้ ค่ะ
ไม่น่าเชื่อตัวเล็กๆอย่างนี้ถ้าเป็นนักฟุตบอลก็ชนาธิปสงกสินนะครับ นี่ แมสซี่เจเลยทีเดียว ครับผม แมสซี่เจ โอ้ท่านนี้เป็นแมสซี่เจนี่ก็เมพิชนาธล่ะ
เพลงที่สองนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
น้องต้านะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ครับน้องต้า ร้อง

ร้องได้ให้ล้าน